ว่าดราม่าบังเกิดอีกแล้วจ้า
เมื่อจู่นะคะสาวแตงโมพัทรธิดาก็มีการ
ร่ายยาวถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
แน่นอนค่ะว่าพูดถึงอดีตคนเคยรักอย่างโตโนภาคินนะคะ

เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวมาว่าหนุ่มโตโน่ไปขึ้นเวทีคอนเสิร์ต
แล้วพูดพาดพิงไปถึงคู่จิ้นแพทย์นับประพา
แต่แทนที่แฟนจะฟินกลับมาว่าหนุ่มโตโน่ชอบจุดกระแสให้กับตัวเองไง
เรื่องนี้แตงโมเขาหมายถึงใครไปติดตามกันค่ะ

เมื่อดาราสาวแตงโมพัทรธิดาออกมาโพสต์ข้อความผ่านไอจีว่า
จะเก่งแค่ไหนก็ต้องฟังคนอื่นให้เป็น
ร่ายยาวเตือนใครคนหนึ่งให้ระมัดระวังคำพูด
และอย่าคิดเอาคำพูดน้ำเน่ามาเอาใจเสียงกรี๊ดของแฟนคลับ
เพราะบางครั้งมันทำร้ายจิตใจคนอื่น
และอยากให้ขายที่ความสามารถขายผลงานเพลงมากกว่า
กี่ครั้งแล้วที่ต้องออกมาขอโทษเรื่องแบบนี้
แต่แปลกที่ไม่เคยขอโทษเธอเลย
ทั้งนี้แตงโมโพสต์ทิ้งท้ายว่า
พูดลอยด้วยความอัดอั้นมานาน
และคิดว่าต้องตอบเรื่องของบุคคลนี้ไปจนตาย

คนอ่านก็พอจะรู้ว่าข้อความลอยของแตงโมพัทรธิดานั้น

หากไม่ใช่อดีตสามีโตโนภาคินที่มีประเด็นนี้อยู่เรื่อย

และคู่จิ้นอย่างแพทย์นับประพาบนเวทีคอนเสิร์ตค่ะ
โดยดาราสาวชื่อดังได้ชี้แจงกับสื่อมวลชน

ยืนยันว่าเธอเพียงต้องการโพสต์ลอย
และไม่ได้เจาะจงถึงอดีตคนรัก
แต่ยอมรับว่าขณะโพสต์ก็มีคนที่คิดไว้ในใจ
เพราะรู้สึกว่าเข้าใจหัวอกลูกผู้หญิง
ที่ต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้เช่นเดียวกับเธอ
และไม่หวั่นหากการโพสต์ครั้งนี้จะมีทั้งคนเห็นด้วย
และต่อว่าเธอในภายหลัง